วัยสิบเดือนนะคะหลังจากที่ลูกเนี่ยเสียชีวิตอย่างปริศนา
คุณผู้ชมค่ะเป็นการเสียชีวิตแล้วก็มีรอยฟกช้ำนะคะ
ลำไส้ฉีกขาดด้วยหลังจากที่ส่งไปฝากเขาเลี้ยงค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือบรรยากาศในงานศพที่วัดแห่งหนึ่งค่ะ
คือไม่ต้องพูดถึงเลยว่าบรรยากาศโศกเศร้าขนาดไหน
ครอบครัวของเด็กหญิงอายุเพียงสิบเดือน
ยังทำใจไม่ได้ค่ะเป็นใครก็ทำใจไม่ได้นะคะ
กับการจากไปนะคะน้องเนี่ยเสียชีวิตเมื่อวันที่สามมิถุนายนที่ผ่านมา
แล้วครอบครัวบอกว่าติดใจการเสียชีวิต
หลังจากที่ผลชนสูตรออกมาบอกว่า
เด็กเนี่ยมีเลือดออกในช่องท้องลำไส้เล็กฉีกขาด
จากการกระแทกวัตถุที่ไม่มีคมเหมือนกับที่ใบหน้าแล้วก็หน้าผาก
ที่มีรอยฟกช้ำนะคะคุณปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนา
เพื่อเด็กและสตรีรวมถึงพ่อและแม่ของเด็กที่เสียชีวิตเนี่ย
ชลบุรีเรียกร้องให้ตำรวจสอบสวนทางคดีนะคะเนี่ยแม่ยังทำใจไม่ได้เลยนะคะ
ติดใจการเสียชีวิตว่าเด็กอาจจะถูกทำร้ายนะคะ
คือพ่อกับแม่เด็กเนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องทำงานโรงงานต้องเข้ากะ
ลูกก็เลี้ยงไม่ได้ก็ต้องไปหาสถานรับเลี้ยงเด็กนะคะ
ทางโซเชียลหาทางโซเชียลจนกระทั่งพบว่ามีที่หนึ่งรับเลี้ยงแบบกินนอนเดือนละห้าพัน
ก็เอาลูกไปฝากเลี้ยงไว้ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะ
คืนวันที่สองต่อเนื่องเช้าวันที่สามมิถุนายนเนี่ย
พี่เลี้ยงโทรมาบอกลูกป่วยอาการไม่ดีก็ประสานรถกู้ชีพมารับตัว
ก็เลยรีบตามไปที่โรงพยาบาลค่ะ
ไปเห็นสภาพลูกเนี่ยนะคะมีรอยฟกช้ำ
ถามพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงก็บอกว่าลูกเนี่ยใช้รถหัดเดินแล้วหกล้ม
ก็เลยเป็นแบบนั้นแต่แม่บอกว่าแม่ไม่เชื่อค่ะ

คะ พันตำรวจเอกเกริกสิทธิ์เนียมนัดภูมิกับสภ.
หนองขามบอกว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยได้ขออนุมัติหมายจับพี่เลี้ยงแล้วนะคะ
แล้วก็ควบคุมตัวมาแจ้งข้อกล่าวหาแล้วเตรียมส่งฝากขังศาล